สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวนะก็ต้องรู้ แล้วคุณน่ะ รู้หรือยังว่าตอนนี้ช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีมีละคร
เอ้ยและพล็อตเรื่องนะสุดเข้มข้นเลยค่ะเพราะได้พล็อตเรื่องเป็นเรื่องจริง
มาจากคนที่เขาเขียนจดหมายมาปรึกษาเรื่องราวความรักกับสิรานีซึ่งเป็นคอลัมน์ดังในอดีตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเอง
คุณผู้ชมมันเลิศจริงค่ะทั้งเนื้อหาแล้วก็เพลงเนี่ยนะคะ
แต่ขอขอพักขอพักไว้ก่อนเนอะดูเรื่องของสภาพอากาศหน่อยนะคะ
เพราะ เข้มข้นไม่ต่างจากละครเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่ตอนนี้ทางตอนบนของประเทศนะ
บวกขึ้นเล็กน้อยค่ะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสหลายคนอยากจะร้องไห้อยากจะปรึกษาซีรานีว่าอากาศหนาวหายไปไหน
ทำไมตีตัวออกห่างเอาเป็นว่าเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะมามาไปไป
และช่วงนี้ค่ะลมฝ่ายตะวันออกพัดพาความชื้นเข้ามาในพื้นที่ก็เป็นฝนแทรกฤดูหนาวไปอีก
ชีวิตปวดหัวค่ะสภาพอากาศและฝนเกิดขึ้นตรงไหน
จะเห็นว่าทางตอนบนแทบจะไม่มีฝนเลยนะคะตรงนี้ค่ะ
แต่ฝนมาเกิดในพื้นที่ภาคใต้เน้นไปเลยนะคะตกได้ตลอดทั้งวัน
แต่เป็นฝนที่ตกแบบมาไวไปไว
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะใครที่ไปเที่ยวภาคใต้

อยู่บนฝั่งเถอะค่ะเพราะว่าคลื่นสูงประชิดฝั่งมาก
สูงมากกว่าสองเมตรส่วนทะเลอันดามันก็ยังพอไปได้
ความร้อนล่ะความร้อนเข้ามาแทรกนะคุณผู้ชมช่วงกลางวันค่ะ
อากาศร้อนจัดเลยและแดดร้อนแสบผิวอุณหภูมิอาจจะสูงได้ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส